ต้องเร่งทำเวลาหน่อยค่ะไปช่วยเหลือชีวิต ช่วยเหลือชีวิตไหม
หมาตัวนี้ เลยค่ะ เพราะว่ากระดูกมันติดคอ เอ้ยเห็นใจมันจริงๆเลยค่ะดูค่ะอาการร่อแร่แล้ว อะ ต้องจับให้ มันอยู่นิ่งๆนะ คะ ว้ายทำไมอะเฮ้ย โอ้โหดูสิ แล้ว สุนัขถ้าอะไรมันติดคอมันก็พูดไม่ได้นะ ใช่ไหม เออโอ้ โหนะ ทรมานนะคะ หน่วยกู้ชีพตำบลหนองสนิทนะคะมาที่บ้านหลังนี้เลขที่หนึ่งเก้าสามหมู่สี่ตำบลโนนงิ้ว โอ๊ย
อยู่ที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
มาช่วยเหลือเจ้าดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก
หมาตัวนี้ค่ะเพศเมียอายุเจ็ดเดือน
มันเผลอกลืนกระดูกเข้าไป
เอาแต่หมามันก็ชอบเคี้ยวกระดูกอยู่แล้วนะ
แต่เนี่ยมันกลืนอาจจะเป็นกระดูกชิ้นใหญ่ไง
เลยติดคอหายใจไม่ออกเนี่ยค่ะ

ดูเหมือนหมาหอบเหมือนกันนะคะ

คุณผู้ชมแคปค่ะ

แล้วถ้าคุณทำอะ

แต่ตัวหมาตัวนี้มันน่าสงสารนะคะ
คุณมโนรสโสดาเจ้าของสุนัขอายุหกสิบปีเนี่ย
เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
เพราะหากปล่อยให้ช้ากว่านี้มันตายแน่ค่ะ
พอพี่กู้ภัยมาถึงก็ใช้ผ้าพันยืด
ที่มันแบบยืดเอาไว้แบบพันกล้ามเนื้อนะ
มัดขาทั้งสี่เอาไว้เพื่อไม่ให้

แล้วก็ทำการง้างปากสุนัขออกมา

ปากมันออกแล้วก็พยายามล้วงค่ะล้วงเขี่ยเอากระดูกที่ติดคอออกมา อะไรอย่างนั้นเลยค่ะใช้เวลา พักออกมาค่ะ เหมือนเหมือนกวาดคอออกมาอย่างนี้ แล้ว เฮ้ยคุณชิสาทำเล่น ชิ้นมัน
ใหญ่เหมือนกันนะ แล้วพอมันขวางคอไงคะมันก็คือจะทำให้มันติดขัดหายใจไม่สะดวกนะฮะ กระดูกชิ้นนี้มีความยาว
ถึงสามนิ้วเลยนะคะเห็นอย่างนี้นี่อาจจะดูเล็กนะแต่จริงเขาบอกว่าสามนิ้วเลยนะ

เออมันขวางคอมันอยู่อะคุณ
นี่เราดูดิว่าถ่ายภาพนี้คือยังไง
สุนัขมันขอกินกลับเข้าไปอีกรอบเหรอเนี่ย ใช่
ไม่เขาก็เทียบให้ดูว่าช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัย
เจ้าดุ๊กดิ๊กก็รอดพ้นจากความตาย
ใช่ค่ะก็ต้องขอบคุณพี่หน่วยกู้ชีพตะบนหนองสนิทจังหวัดสุรินทร์
ยืดเส้นยืดสายหน่อย เห็นไหมมารยาทดี
ขอบคุณอย่างสวยงามนะจ๊ะดุ๊กดิ๊กนะ
เอาจากนี้เลิกแล้วกระดูกไม่กินแล้ว คุณเชื่อเหรอว่าเลิกอะ
ฉันไม่เชื่อหรอกดิฉันคิดว่ามันน่าจะอยากกินอีก